คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องราวของการล้างเครื่องใช้ไฟฟ้ากันหน่อย
มันมีวิธีนะเพราะเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเวลาจะล้างต้องล้างให้ดีล้างให้ปลอดภัย
นี่เหมือนกันล่ะครับไม่แน่ใจว่าใครใช้มาให้ล้างพัดลม
เฮ้ยถ้าจะล้างพัดลมล้างแบบเนี้ยไม่ได้นะครับ

ก็ถูกนี่ก็ล้างพัดลมจริง
แล้วหลังจากนั้น โอ้ไม่หมุนอีกเลย

ฉีดอย่างนี้ไม่ได้ครับ
พัดลมเขาต้องถอดออกมาครับตะกงตะแกรงแล้วก็ใบพัด

ฉีดมันทั้งเครื่องแบบนี้ ลาบ้องสิครับ

ใช่ครับโอ้พี่ครับแหมก็คงจะสนุกเนาะตอนฉีดนะ
แรงอีกเพิ่มเพิ่มความแรง ฉีดอีกฉีดอีก
เข้าไปในห้องเครื่องตรงมอเตอร์นี่เลยมอเตอร์จะได้สะอาด

มอเตอร์สะอาดพอดีก็ไม่ต้องใช้กันแล้ว ค่ะ

มันไม่ได้แค่ช็อตตัวเครื่องนะครับ

อะเนาะ ใช่ครับ
จากนี้ไปก็ได้ใช้แฟนล่ะครับ